เคสนี้ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งมีเมียอยู่กันมาเป็นสิบปีเลยมีลูกด้วยกันสองคนแล้ว

มีแฟนใหม่ แล้วพาเข้าบ้าน อ่า
โอ้โหอยากจะเคลียร์ขึ้นมาทันทีเลยทั้งที่ก็เลิกกับเขาไปแล้ว
ไปถึงบ้านเมียเก่าเอากระจกทุบ
พอเมียเก่ากับแม่ยายลงมาเสร็จปั๊บ

นี่คนก่อเหตุนะคะให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
ลาดเข้าตัวเองไปด้วยไฟก็คลอกตัวเองไปด้วย
แล้วก็โดนเศษกระจกบาดเพราะไปทุบประตูกระจกเขา
หนีไปได้ประมาณห้ากิโลเมตรทนไม่ไหวเพราะแผลก็สาหัสเหมือนกัน

นี่คือนายสำเริงฉายจันทร์วัยสี่สิบสี่ปีนะคะ
สภาพร่างกายคือไฟลวกทั้งหน้าหน้าอกน่องขาขวา
แล้วก็มีแผลจากการถูกกระจกบาดที่ขาขวาด้วยเหมือนกันนะคะ

เซ็นเซอร์ไว้แผลลึกเลยทีเดียวนะคะ
นี่กู้ภัยมูลนิธิร่วมกระตันยูเขาก็มาประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
สาเหตุที่ทั้งกระจกบาดและไฟไหม้ขนาดนี้เนี่ย
เพราะนายสำเริงบุกไปราดน้ำมันจุดไฟเผาเมียเก่า
แล้วก็แม่ยายจนสาหัสค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่เช้ามืดนะคะ
สภ.เมืองลพบุรีได้รับแจ้งเหตุคนถูกทำร้ายและใช้น้ำมันราดจุดไฟเผาที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านเอื้ออาทร

ประตูกระจกหน้าบ้านถูกทุบแตกไปหนึ่งบาน
ชั้นล่างพอเจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยกลิ่นน้ำมันเบนซินหึงเลยนะคะ
แล้วก็มีเศษกระจกแตกเกลื่อนพื้นด้วย
คนเจ็บสองคนนะคะก็คือนางนภาดาแม่ยายค่ะ

ส่วนคุณฐานิตาหรือคุณฟ้าเมียเก่าคนนี้หนักเลยนะคะ
โดนไฟลวกตามร่างกายหลายแห่งเลย

ค่ะกู้ภัยก็นำส่งโรงพยาบาลพระนารายมหาราชแล้ว
สอบส่วนเบื้องต้นเนี่ยรู้มาว่านายสำเริงคนก่อเหตุ
ตะโกนเรียกคุณฟ้าที่เป็นเมียเก่าอยู่ในบ้าน
รู้มาว่าฟ้าเนี่ยพาแฟนใหม่ก็คือนายจักรพันธ์เข้ามาอยู่ในบ้าน
เลยตะโกนเรียกฟ้าตะโกนเรียกจักรพันธ์
แล้วก็ตะโกนเรียกแม่ยายด้วยบอกลงมาลง มาคุยกัน อ่า

สำเริงโมโหก็เลยทุบกระจกบ้านจนแตกแล้วบุกเข้าไป
พอคุณฟ้ากับแม่ยายเห็นเดินมาปุ๊บเนี่ย
เอาน้ำมันเบนซินสาดเลยทันทีนะคะ

แต่คือสาดเข้าไปก็โดนตัวเองด้วย

กระจกที่บาดก็เจาะเข้าขาขวาตัวเองไปด้วย
นายสำเริงถึงจะโดนไฟลวกเหยียบเศษกระจก
แต่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีนะคะ

ห่างจากจุดเกิดเหตุห้ากิโลเมตร

วิ่งเข้าห้องน้ำดับไฟแล้วก็ตะโกนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านนะคะ
สำเริงซ่อนตัวอยู่พักเดียวเท่านั้นแหละ
มันไม่ไหวจริงเพราะว่าก็ไฟคลอกหลายจุดเหมือนกันนะคะ
ต้องกระเสือกกระสนตัวเองออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านเหมือนกันนะคะ
เพื่อนคนเจ็บเล่าบอกว่านายสำเริงกับฟ้าเนี่ย

ช่วงหลังก็พยายามตามง้อขอคืนดี
แต่ฟ้ากับแม่ยายนี่ไม่ยอมให้เข้ามาเหยียบบ้านเลยค่ะ
ที่ผ่านมานายสำเริงเคยขู่จะเอาน้ำมันเบนซินเผาบ้านหลายครั้งแล้ว
ชาวบ้านนี่เคยถึงขั้นต้องแจ้งความให้ตำรวจจับตัวสำเริงไป
เพราะกลัวว่าวันหนึ่งจะเผาขึ้นมาจริง
แต่จับออกไปก็ถูกปล่อยตัวออกมา
จนกระทั่งสัปดาห์นี้
แฟนใหม่ของฟ้ามานอนค้างที่บ้านสามวัน
เป็นเรื่องเลยค่ะ ไม่ได้คัดชื่อมันออกแต่มันอยู่ข้างนอก มันมาอาละวาดเรื่อยบ่อย มาทุกวัน หัวน้ำมันราดน้ำมันเผาแต่เมื่อก่อนมันก็เคยเอาน้ำมันราด อืม มาว่าแบบไหน
เขาทีแล้วแล้วแล้วตำรวจก็มาจับมันไปจับมันไป แล้วจับไปแล้วเจ็ดโมงเช้าก็ปล่อยมันมา มันก็มาก่อเรื่องอย่างนี้เรื่อย ครับ อืม

เมืองต้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวสำเริงส่งรักษาที่โรงพยาบาลอนันทมหิดล
แล้วก็เฝ้าระวังอาการติดเชื้อจากบาดแผลนะคะ
ส่วนสพเมืองลบบุรีก็อายัดตัวเอาไว้รอดำเนินคดีแล้วค่ะ